ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักค่ะ
มาคุณผู้ชมจะพามาสำรวจกันหน่อยนะคะ
หลังโควิดซาค่ะดาราก็เริ่มเปิดเผยเรื่องหัวใจกันเยอะขึ้นค่ะ
คู่แรกนะคะน้องพีชพัชราหลังจากที่สงสัยมานานนะคะ
ไปควงนางแบบสาวนิกเนมมินนี่

นางให้สัมภาษณ์เลยนะคะคุณพีชพัชระบอกว่านะคะ

แต่รักครั้งนี้ใช่นะคะ
ไม่ขอลงรายละเอียดละกันเอาเป็นว่าแฮปปี้นะคะ
แล้วก็ลืมรักเก่าที่เคยทำเฮิร์ตแล้ว
ตอนนั้นก็ดังมากนะข่าวนั้นเนาะ
มาส่วนหนุ่มเจ้าเสน่ห์อินดี้อินทัศน์นะคะ
ที่เคยประกาศคบสาวนอกวงการนิกเนมน้องฟ้าใสค่ะ
นี่ก่อนโควิดยังคบกันอยู่เลยนะคะ
ล่าสุดนะคะให้สัมภาษณ์บอกว่า

บอกอีกว่าไม่คืนดีกันแล้วครับพี่นะคะ
ปิดฉากรักแปดเดือนไปซะแล้วค่ะ

งอนงอนกันมาเกือบสองเดือนคุณผู้ชมนะคะ
ล่าสุดแววว่าเหมือนท้องฟ้าจะกลับมาสดใสอีกครั้งค่ะ
เขาบอกว่าสาวโฟเริ่มจะสาวโฟเริ่มจะใจอ่อนแล้วนะ
เร็วนี้อาจจะมีข่าวรีเทิร์นหัวใจกันก็เป็นได้นะคะ
คู่นี้เป็นคู่ที่หลายคนเชียร์ว่าให้เขากลับมาคืนดีกันมาก

แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นั่นแหละค่ะ